ส่วนข่าวนี้นะคะมาแสงความดีกับดรดรคนใหม่หน้าคุ้นเช่นเดียวกันค่ะ

ต่อไปนี้จะเรียกว่านาย่งธรรมดาไม่ได้แล้วนะคะ

แล้วก็รวบรวมศิลปินตลกทั่วฟ้าเมืองไทยจริงค่ะ

นาย่งนะคะหลังได้รับพระราชทานปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์
สาขาวิชาภาษาไทยจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พูดง่ายก็คือตอนนี้เป็นดรนายกแบบเต็มภาคภูมิแล้วจ้า
และคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าคนรักนาย่งเยอะพี่น้องในวงการตลกมากันเพียบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะอาโน๊ตก็มาพี่นุ้ยเชิญยิ้มเท่งเถิดเทิงนาโน
ซึ่งทางด้านพี่นุ้ยเชิญยิ้มและพี่เท่งนะคะ
ก็ไม่ได้แค่เดินทางมาร่วมแสงความยินดีนะคะ
คว้าไมค์เลยค่ะกระโดดขึ้นเวที
ขับคล่อมเพลงเพราะให้ร้องกันคุณผู้ชม
สร้างความสุขให้แขกที่มาร่วมงานได้เพิดเพลินกันค่ะ
แล้วต้องบอกว่าพี่นุ้ยกับพี่เท่งเนี่ยเขาเสียงดีมากจริงนะคะ
สุดยอดอะค่ะแบบว่าดูจากภาพแล้วค่ะ

จริงนะคะโดยดรนโย่งต้องใช้คำนี้นะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะบอกว่าน้าก็ดีใจมากนะคะ
ไม่คิดนะว่าตลกคนนึงเนี่ยที่ชอบเล่นดนตรี

แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแสงความดีด้วยค่ะ

ดีใจคนเดียวไม่ไหวก็เลยชวนพวกมาดีใจด้วยวันนี้ครับ
ก็ดีใจนะเนาะเราไม่ได้คาดได้คิดไม่ได้ฝัน
ว่าเราทำอะไรสักอย่างเพื่อจะได้อะไรสักอย่าง
เราก็ไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังว่าอย่างนั้น
เราก็ทำของเราไปให้ดีเท่าที่เราทำได้
ที่ทำผ่านมาก็มีผิดบ้างพลาดบ้างนี่แหละ

ในเรื่องของภาษาไทยกับเพลงพื้นบ้านเนี่ย
มันก็เข้ากันไปอยู่แล้วนะครับ
เป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยไปในตัวเนาะ

ไอเราจะฉ่อยแบบว่ายินดีก็ไม่ไหวเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม
รับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ